มาดูหนุ่มโรแมนติกนะคะถ้าพูดถึงหนุ่มโรแมนติกในวงการบันเทิงต้องนึกถึงคนนี้เลยค่ะ
เสียงดีด้วยโตศักดิ์สิทธิ์เจ้าของเพลงนี้เลยค่ะ
อ่านปากของฉันนะ ว่ารัก
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องคุณภาพนะคะ
ละมุนละมัยมากค่ะเรื่องความรักนะคะกับหวานใจของเขา
คุณไบร์ทเนี่ยก็ทำเอาชาวเราเนี่ยแอบอดอิจฉาไม่ได้นะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือสามีที่ผู้หญิงหลายคนฝ่ายฝันนะคะ
หล่อน่ารักโรแมนติกเข้าใจงานผู้หญิงแล้วก็รักเดียวใจเดียว
แม้จะงานยุ่งทุกวันนะคะแต่ว่าเขาไม่เคยเป็นอุปสรรคในความหวานของชีวิตคู่เลยล่ะค่ะ
และที่ทำให้เราเนี่ยอมยิ้มกันได้ตามตลอดก็คือ
ทางไบท์เนี่ยเราก็พอเข้าใจนะคะว่าผู้หญิงก็มีมุมตะมุตะมิน่ารักคุณอยู่บ้างนะคะ
แต่คุณผู้ชมหลายคลิปดูท่าทางหนุ่มโตเนี่ยดูจะยังไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะ
บทบาทที่ได้รับมันดูแบบขัด

มันมันจะวันอันตรายนิดนึงครับ
มันจะแบบทำไมไม่ให้ความร่วมมือเลย
อย่าขัดใจเมียจำไว้แค่นี้
บอกเลยคุณผู้ชมนี่คือสามีที่ผู้หญิงทุกคนฝ่ายฝัน

หลายคนบอกเลยนะคะอยากเห็นทายาทไว

เพราะว่าปีนี้พี่โตของเราเนี่ยเขาทุ่มเทเต็มที่

แล้วก็ยังมีรายการยูทูปด้วย

ปินดังเนี่ยมาร่วมร้องเพลงรักกับหนุ่มโตหลายคนเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนแบบโอ้โหที่มาร้องนี่คือฮอตด้วยนะคะ

ค่ะ ปีนี้นะคะอยากร่วมงานกับแขกรับเชิญ
ตาคนไหนกันบ้างไปฟังกันหน่อยค่ะ

ผมอะ
มีหลายคนมากเลยครับถามผมนะครับ

เพราะว่าคุณแม่พูดกับผมว่าคุณแม่

แล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเก่าเลย

กับเพลงลูกคุณพ่อคุณแม่แล้วภาคหลังเรา

รายการเพลงให้เขาฟัง

น่ารักเนาะนึกถึงวง